รวมถึงคนบันเทิงก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
แต่นี่รักน้องมากจนต้องแสดงออกแบบนี้เขาบอกว่าคอนเซ็ปต์มีคอนเซ็ปต์นะจ๊
ตัดต่อไปก่อนนะจ๊ะเพราะว่าอะไรตัดผ้าไม่ทันค่ะ
เออก็เลยใช้ตัดต่อไปก่อนก็แล้วกันมาที่คนแรกน้องมินพีชยา
ประทับอกประทับใจซีนที่น้องลิซ่าเนี่ยฉูสวมชะดาเหลือเกินนะคะ
เลยขอตัดต่อหน้าตัวเองใส่ไปเลยจ้าเจอจรัสเหมือนน้องลิซ่าสมใจเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาไปต่ออีกคนละกันคนนี้ด้วยความรักมากก็เลยขอโคปด้วยละกันนะจ๊ะ
จำได้ไหมคนนี้คือใคร
ชมพู่เออชมพู่ก่อนบ่ายค่ะก็เอาด้วยคนละกันนะ
ก็ตัดต่อตัวเองใส่แทนหน้าน้องลิซ่าไปเลยเขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า
บอกว่าที่มาช้าเพราะมัวแต่งตัวอยู่จ้ะเออขออนุญาตน้องลิซ่าด้วยนะจ๊ะ
ชื่นชอบน้องมากมากเลยค่ะ ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของพวกเรา
คนวงการบันเทิงนะน้องลิซ่าเนี่ยใครก็รักนะคะ
อีกหนึ่งคนค่ะแม่แพทย์นับประพาขอเป็นน้องลิซ่านะคะ
นี่นะคะคือหน้าเล็กเหมือนกันไงใส่เข้าไปก็จะพอดิบพอดีนะ
แล้วก็ไม่ได้มาด้วยลุคเดียวนะคุณผู้ชมย้ำความปังเน้นเลยด้วยลุคที่น้องลิซ่าเนี่ย
ใส่ชุดบอดี้สูตรฟิลแบบติดเพชรระยิบระยับ
และจากลุคนี้คุณผู้ชมค่ะส่งอิทธิพลต่อไปให้พี่อ้นศรีพันธ์
ค่ะอยากจะ cover เป็นน้องลิซ่าเหมือนกันเลย
ขอเข้าสู่กระบวนการตัดต่อเออ
หาผ้าไม่ทันจริงนะคะอย่าว่ากัน
แจ๊กกะลินเธอขำทำไมไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง
ใช่แล้วคือจะบอกว่าอย่างนี้การตัดต่อขอแค่หน้าก็พอ
พี่อ้นเขาบอกตอนนี้คอไม่ต้องนะเอากรอบหน้าให้อยู่ในขนาดที่พอดีนะคะ
ส่วนที่หลายคนแอบแซวบอกว่าโอ๊ยหน้าสไปร์คอโค้กเนี่ยไว้ก่อนไม่เป็นไรนะ
พี่อ้นเขาก็แกล้งตัวเองด้วยการเอารูปของตัวเองเนี่ยเทียบกับแม่แพทย์
กับการคับเวอร์เป็นน้องลิซ่าลูกนี้แล้วก็เขียนข้อความไว้ด้วยว่า
คอบ่าไหล่ชั่วโมงละร้อย
นวดไปอีกนะคะถือว่าเป็นสีสันนะคะ
แล้วต้องบอกว่ากระแสของน้องลิซ่าฟีเวอร์เนี่ยมันทั่วทุกวงการจริงค่ะ
ดารานางเอกไปแล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะแวดวงหมอลำซิ่งนี่ก็เอากับเขาเหมือนกันนะ
ด้วยเหรอ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะไม่ทราบว่าจำกันได้หรือเปล่าค่ะ
นี่จัดเต็มมาเลยนะคะเรียกว่าสบงสบายก็มา
ชุดพล็อปมาแน่นเลยเนี่ยเดี๋ยวดูกันเต็ม

อยากบอกว่าสาวหมอลำคนนี้ค่ะเขาจัดเต็มมากนะคะ
บทเป็นน้องลิซ่าในชุดไทยประยุกต์สีทองอร่ามตาจริงค่ะ
พร้อมกับรัฐเก้าที่ดังไปทั่วโลกค่ะ
อย่างที่บอกไปค่ะน้องใหม่พัชรีเนี่ยเขาจัดเต็มค่ะเสื้อผ้าหน้าผม
เรียกว่าแต่งตัวแบบถอดแบบน้องลิซ่ามาเลยค่ะ
นงอินเนอร์ก็เป๊ะอยู่ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ซึ่งคุณใหม่พัชรีเนี่ยค่ะก็โพสต์เฟซบุ๊คมาในชื่อใหม่เลยนะคะ
ตั้งชื่อตัวเองเลยค่ะว่าลาลีใหม่นี่นะคะ
เล่าในแคปชั่นบอกว่ายูนิเวิร์สก็ไปมาแล้วทำไมเกาหลีจะไปไม่ได้
น้องใหม่ก็ย้ำเลยนะคะว่ากรุณาอย่าขำนะคะเพราะว่ามาขายสวย
นะคะบันเทิงไทยรัฐติดต่อหาน้องใหม่ทันทีค่ะ
บอกว่างานนี้นะคะเตรียมตัวไม่ถึงห้าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
ทำเพราะว่าใจรักจริงค่ะแม้ว่าเส้นทางดนตรีจะไม่ใกล้กันเลย
แต่น้องลิซ่าคือศิลปินต้นแบบจริงเป็นไอดอลของทุกคน
และที่สำคัญเธอเป็นแฟนตัวยงของน้องลิซ่าด้วยล่ะค่ะ
สำหรับตัวใหม่นะคะก็ชื่นชอบน้องอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ติดตามผลงานเพลงน้องอยู่แล้วนะคะ
ชอบตรงที่น้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็น้องน่ารัก
ยิ่งน้องแบบว่า อ่า เอาความเป็นไทยของเราไปใส่อย่างเงี้ย มันมันมัน
มันยิ่งแบบรู้สึกแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็อยากอยาก

โอ้นะคะเป็นความภาคภูมิใจจริงนะคะ
อย่างที่น้องใหม่บอกนะคะว่าน้องลิซ่าเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศ